พาคุณผู้ชมมาตามดูคนนี้กันบ้างค่ะ
หลังจากที่ปิดกองสลากพลัดไป ไปทำคดีอะไรไป
ไปไปขึ้นศาลหรือไปอะไร ก็ปรากฏว่าไปปรากฏตัวที่อุดรธานีนะวันนี้
เพราะว่านะคะมาในฐานะหัวหน้าและผู้ก่อตั้งพัก
พรรคของเขาชื่อว่าพรรคเปลี่ยนนะคะแล้ว
เริ่มลุยหาเสียงที่จังหวัดอุดรธานี
ไปถึงก็ไปไหว้สารหลักเมืองอุดรธานีนะคะ
ไปอธิษฐานขอเป็นลูกเป็นหลาน
ขอให้สนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จ
แล้วก็มีการเสี่ยงเซียมซี
ตามรายงานบอกว่าได้เลขสองเจ็ดนะคะ
แล้วก็มีการทำนายดวงนี่ค่ะนี่ต้องโชว์ต้องโชว์นะคะ
หลังจากนั้นก็ลงมากราบสักการะท้าเวสสุวรรณ
ดอกกุหลาบสีแดง มีการจุดเลขทูบ
ให้กับบรรดาแฟนคลับที่มาให้กำลังใจ
ได้เลขเด็ดกลับไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะคะ
ก็ตามรายงานบอกว่าลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงเหมือนกันนะคะ
นั่นไง ครับ นะที่อุดรธานีนะ นะคะ

ชูนโยบายหลักสองนโยบายคุณนัทพงศ์
ก็คือการรื้อระบบลอตเตอรี่ทั้งหมด
เปิดโอกาสทั้งคนซื้อคนขายเท่าเทียมกัน
ขณะเดียวกันก็เน้นส่งเสริมอาชีพทางออนไลน์
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ หวยโอกาสสร้างเศรษฐีสองทางครับ อันนี้นโยบายแรกเลยก็คือรื้อ ระบบลอตเตอรี่ทั้ง
หมด ทั้งคนซื้อคนขายรัฐบาลต้องได้ประโยชน์ทั้งสามฝ่าย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ส่งลูกหลานกลับบ้านด้วยงานออนไลน์
สิบเอ็ด ปีที่แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมต้องการคือทำงานที่ไหนก็ได้ ถ้าสมมุติว่าคนไทยส่วนใหญ่สามารถกลับไปทำงานที่บ้านเกิดได้ หนึ่งค่าใช้จ่ายน้อย สองเงินที่เขาได้มาเนี่ย
เขาจะได้เอามาใช้จ่ายในเศรษฐกิจรอบตัวเขา
แล้วมันจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นครับ

สู้ศึกเลือกตั้งในรอบนี้กับเขาด้วย